มาดูคดีที่เกิดขึ้นที่เมื่อวันพฤหัสบดีที่สี่ตุลาคมสักประมาณสี่ทุ่ม

ที่บ้านป่ายุบที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
มีหกคนร้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
บุกเข้าไปที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
พบเจอผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้าน
ก็ทั้งฟันทั้งแทงเลยนะฮะ
คนที่อยู่ในห้องนอนก็คือผู้เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้

โดยให้ลูกสาววัยสิบสามปีหลบอยู่ในห้องก่อน
ตัวสามีก็เสียชีวิตถูกฟันถูกแทงเหมือนกัน
แต่ลูกสาววัยสิบสามรอดอย่างหุดหวิด
เพราะว่าไปหลบอยู่หลังประตู
แล้วคนร้ายที่เปิดเข้าไปประตูมันบัง
พอก่อเหตุเสร็จคนร้ายรีบออกไปเลย

ลูกสาววัยสิบสามเห็นพ่อกับแม่ถูกฆ่านะครับ
ผู้เป็นพ่อเสียชีวิตค่ะที่ส่วนผู้เป็นแม่บาดเจ็บสาหัส

และตำรวจก็พบเบาะแสของกลุ่มคนร้ายทั้งหกคนแล้วนะครับ

บรรยากาศบริเวณร้านขายของชำพื้นที่หมู่หกตำบลปากแพรก

รับเหมาก่อสร้างสัญชาติมอนอายุ สี่สิบ ปี
ที่ถูกคนร้ายสังหารคาบ้านพัก

แล้วก็ปิดเงียบมาตั้งแต่วันเกิดเหตุ

เพราะว่าทางตำรวจก็ต้องคุ้มครองพยานอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นตัวภรรยาผู้เสียชีวิต

รวมถึงลูกสาววัยสิบสามปีตำรวจดูแลเต็มที่นะครับ
ขณะที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ยังคงมุ่งตรวจสอบและก็แกะรอยกลุ่มคนร้ายทั้งหกคน

แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
แล้วก็ยังสืบหาเบาะแสในทุกด้านอย่างรอบครอบอยู่
ส่วนอาการของนางสาวชะเอมอายุสิบสองปี

รุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

โดยยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ

ขณะนี้ยังตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายเม็ด

ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลตั้งข้อสงสัย

วิพากษ์วิจารณ์เพราะครอบครัว
บอบช้ำมามากแล้วนะครับ